มาในนามของคนดวงดีดวงเห็งถูกรางวัลเกือบล้านต้องการซื้อผลไม้ไปแก้บน
ได้ไหมเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้สุดท้ายพอได้เงินไปของไม่เอา
หายแนบพร้อมกับเงินของแม่ค้าแม่ค้าก็โอ้โหเสียทั้งเงินแถม
ของก็ขายไม่ได้คุณผู้ชมครับแต่ให้ดูนี่กล้องวงจรปิดนี่
ผู้ก่อเหตุหน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ระวังเอาไว้ด้วยนะฮะ
ร้านขายผลไม้ครับตลาดสดมะจำโรงครับในพื้นที่สรรป่าตองเชียงใหม่ครับ
นะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยใส่เนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตคุมมาอีกทีนึง
เดินเข้ามาทำทีซื้อผลไม้ซื้อเป็ดเสร็จสองหมื่นกว่าบาท นะฮะ
เฉพาะผลไม้นะครับ เออซื้อเยอะมากเลยแล้วบอกว่าให้แม่ค้าเลือกให้หน่อย ลูกค้ารายใหญ่ด้วย
แต่แต่ไม่ได้เอาเงินสดมาต้องซื้อของหลายอย่างขอยืมเงินแม่ค้าก่อนสักหมื่นได้ไหม
เออเดี๋ยวจะไปจ่ายอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเอาเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้
แต่พอได้เงินจากแม่ค้าไปของไม่เอาเอาแต่เงินแล้วก็หนีหายไปเลยครับ
แต่ว่าล่าสุดจากบ่อแสทั้งหมดตำรวจสรรป่าตองจับคนร้ายรายนี้ได้แล้ว
ชื่อว่านายสุวรรณวงจำปาอายุสามสิบแปดปีนี่ครับ
แจ็คเก็ตสีเขียวตามที่ปรากฏในคลิปวงจรปิดเมื่อสักครู่ อืมค่ะ
รับก่อเหตุจริงออกอุบายแบบนี้เวลาไปก่อเหตุนะ
ผมถูกรางวัลมาได้เงินมาเก้าแสนผมต้องการซื้อของไปแก้บนนะฮะ
ทีนี้ก็เลยไปซื้อผลไม้สั่งไปสองหมื่นแล้วก็บอกแม่ค้าว่าไปส่งที่โรงเรียนหน่อย
ผมไปบนเอาไว้ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวไปจ่ายเงินตรงนั้นเลยนะฮะ
แต่ออกอุบายว่าเนี่ยนะยังซื้อของไม่ครบแต่ไม่ได้เอาเงินสดมาขอยืมแม่ค้าก่อนสักหมื่นแล้วกันเดี๋ยวจ่ายให้พร้อมกับค่าของเบ
นั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปได้เงินก็ชิ่งหนีไปเลยแต่จากการตรวจสอบไม่ได้ทำครั้งแรกคุณผู้ชมก่อเหตุหลายที่แล้วเอารถจักรยานยนต์ที่ขโมยมานั่นแหละไปก่อเหตุต่อครับ
คันนี้ก็ขโมยเข้ามา ถูกต้องขโมยมาจากสกลนครครับ
จริงแล้วย้อนกลับไปถ้าเกิดเมษายน ปีที่แล้วเคยก่อเหตุแบบนี้กับแม่ค้าขายหมูที่จันทบุรี ค่ะ
หลอกจะซื้อหมูหนึ่งตัวแต่เหมือนเดิมขอยืมเงินก่อนสักสองหมื่นได้ไหมล่ะ
อะไรแบบนี้สองสามพันก็ได้พอแม่ค้าให้ก็หนีหายไปเหมือนกัน
ยังไม่พอเขาก่อเหตุโชคโชนเหนืออีสานกลางใต้ทำมาหมดแล้ว
ลักษณะแบบเดียวกันรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดสิบแปดครั้งได้เงินไปเยอะครับเป็นแสนครับ
แล้วถามว่าเอาเงินทำอะไรอ๋อติดพนันออนไลน์เอาไปเล่นพนัน
ฟังเสียงเขาหน่อยครับ ทางที่เข้าง่าย มันง่าย ใช่ครับ อืม
แม่ค้าเขาเขาเชื่อใจช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
ก็อยากขายของ ใช่ไหม แล้วเนี่ยทั้งหมด สิบแปด ครั้งแหละเท่าที่จำได้ ใช่ครับ
แล้วมีมากกว่านี้อีกไหม ก็มีแค่นี้ครับท่าน อืม
เอาเท่าที่ผมจำได้นะ เอาในในตลาดใหญ่ๆอย่างเดียว เป็นตลาดเทศบาล
ว่า สิบแปด ครั้งเท่าที่จำได้แต่ที่จำไม่ได้ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง
โอ้โหตะเวนทั่วเลยด้วยนะคะด้วยกลวิธีแบบเดิมแต่ถูกรวบตัวแล้วค่ะนะคะ